คุณผู้ชมเดี๋ยวมีให้คุณผู้ชมดูเรื่องนี้นิดนึงเมื่อคืนนี้ค่ะหลังจากการเลือกตั้งเสร็จสิ้นก็มีการนับคะแนนที่หน่วยใช่ไหมคะที่เขตบางพลัดในกรุงเทพเนี่ยมันมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น
ประชาชนมารวมตัวกันอยากให้นับคะแนนใหม่เพราะประชาชนสงสัยว่าการนับคะแนนไม่โปร่งใสหรือเปล่าเหมือนกับยกหีบเข้าไปข้างในมาอีกทีคือเป็นคะแนนมาแปะอยู่หน้าหน่วยแล้วอะไรแบบนี้ค่ะไปดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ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

ใหม่แต่มันไม่เป็นผลสุดท้ายกลับกันไปที่เขตบางพลัดอีกรอบมีกลุ่มทะลุฟ้าค่ะแบมกับตะวันนะคะ ก็มาร่วมเรียกร้องให้นับคะแนนใหม่คุณผู้ชมคะวุ่นวายจน
ตีสาม เกือบตีสามผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางพลัดก็ออกมาชี้แจงแต่ก็ยังไม่เป็นผลนะคะ โอ้โห
กลุ่มมวลชนเขาปักหลักรออยู่หน้าสำนักงานเขตกันอย่างต่อเนื่องจนตีสี่
ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์เดินทางมาค่ะ
แล้วก็มาอธิบายขั้นตอนการนับคะแนนว่าเป็นการนับคะแนนหน้าหน่วยเลือกตั้ง
แล้วติดประกาศที่หน้าหน่วยจากนั้นส่งคะแนนพร้อมหีบบัตรมาที่สำนักงานเขต
เพื่อให้สำนักงานเขตส่งไปอีกสำนักงานเขตหนึ่งซึ่งเป็นหน่วยนับคะแนนในลักษณะที่เป็นหน่วยแม่
ถ้าจะนับคะแนนใหม่ หลังจากปิดผนึกหีบบัตรไปแล้วต้องไปร้องกกต ให้มีคำสั่งนับคะแนนใหม่เพราะมันจะเป็นอำนาจของกกตแล้ว
ซึ่งตอนนี้ทำความเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วและประชาชนก็เข้าใจแล้วค่ะ